ทำไมต้องแตกอะไม่แตก
เราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
ไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรอะ ระแคะระคายว่าจะแตกอะไรเลย
คือถ้าไม่ถามนี่ก็แบบงงมาก

แต้วไม่เห็นว่าเขาพูดว่าเราไม่ใช่เพื่อนสนิท
เขาแค่บอกว่าถ้าจากในคลิปนะ
แมทก็บอกว่าเราเป็นเพื่อนแต่เขามีเพื่อนหลายกลุ่ม
ซึ่งแน่นอนคนทุกคนต้องมีเพื่อนหลายกลุ่มเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว

คือคือแต้วมองว่าความสนิทมันวัดกันที่ไหน
สำหรับแต้วแต้วมองว่าแต้วรู้สึกสบายใจ
แล้วเต้ยก็รู้สึกหวังดีกับเพื่อนทุกคน
อย่างแก๊งเฟอร์บี้ทุกคนแต้วรู้สึกว่าเป็นคนที่แต้วอยากจะให้อยู่รอบแต้วอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราไม่ได้มาสนใจว่าใครจะมองอะไรยังไงค่ะ
เรารู้กันของเราว่าเรารู้สึกยังไงกัน
หลายคนก็มองว่าแบบหลายคนก็มองว่าแบบเออเหมือนสนิทแค่แบบร่วมงานเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันมันก็
ทุกอย่างมันก็ต้องมีเวลาในการค่อยเรียนรู้กันไป
มันไม่ได้มาตัดสินว่าวันนี้สนิทหรือยังอะไรยังไง
ทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาในการที่เราจะ

ขนาดนั้น ไม่ไม่ได้

ก่อนที่จะมีข่าวหลังมีข่าว
ก็แมทก็ปกติไม่ได้มีการแบบว่ามาพูดอะไร
นอกจากว่าเออขอโทษนะที่ทำให้ให้แบบว่าจะต้องมาตอบคำถามอะไรอย่างนี้ค่ะ
แก๊งเรายังติดใจอะไรกับเขาไหมคะ ไม่ค่ะ

เร็วนี้ยังค่ะเพราะว่ายุ่งมากสำหรับแต้วนะคะ
แล้วก็เขาอาจจะเจอกันเองหรือเปล่าไม่ไม่ไม่ไม่น่า
เพราะว่าในกลุ่มยังไม่ได้ active อะไรมากมายใช่
ให้กำลังใจตั้งแต่แรกค่ะตั้งแต่แรกตั้งแต่แบบช่วงที่มีมีกระแส
ได้มีโอกาสเจอคุณสงกรานต์ไหมคะเห็นว่า

มีอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวคงมีโอกาสนัดเจอกัน
ค่ะ กับกับกับข่าวนี้
ทำให้คนจับตามองกลุ่มเรามากขึ้นแล้วมันมีความรู้สึกยังไงบ้างอะ
คือแต้วว่ามันก็แปลกใจตั้งแต่จับตาว่าเป็นแก๊งเฟอร์บี้อะไรแล้วแหละ

คือมันก็เป็นเรื่องปกติเราไม่ได้มองว่ามันซีเรียสอะไร
แสดงว่ายืนยันว่าแก๊งเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมหรือว่าไม่ได้เป็นชื่อแก๊ง คือมันไม่ได้คือ

คือเราแค่แบบว่าเป็นแฮชแท็กขึ้นมา
แล้วมันก็เลยกลายเป็นชื่อที่เรียกแก๊งนั้นขึ้นมา

เพียงสัญญาณวิ่งตามไปที่ใด เปลี่ยนจากการรับรู้ เปิดไว้เพียงหัวใจ
กระเป๋า กลับไป มีเวลาให้หัวใจ
ลม ได้ทักทาย เปิดโอกาส
ให้แสงแดดและโลกาได้พบกัน อากาศหายใจความเศร้า
ทุกกระหายควัน ลอยความคิด
ล่องลอยสักวัน This is the way.
เป็นเช่นเธอ เวลานี้ฉันมี ความ
ดื่มชีวิตที่เธอนำ
และความจริงไม่ร้ายทิ้งเอา
ไว้ก่อน This is the way ให้ฉัน
ปิด
เวลานี้ฉันมีความแรง
ดูชีวิตเท่าใจแล้วห่วงห่วง
เอนกายทิ้งตัวให้
ไป ได้จักรวาล

ถ้าเธอยังพักผ่อนและความจริงร้ายๆทิ้งเอาไว้ก่อน